มีประเด็นหนึ่งที่คุณหมอสามท่านในงานนี้เขาพูดขึ้นมา
คือไทยต้องเร่งปรับแผนเรื่องของการฉีดวัคซีน

เร่งฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงก่อนเพราะลดการตาย
ถ้าไม่ฉีดนะเดือนนี้จะมีคนตายทั้งเดือนนะ หนึ่งพันสี่ร้อย
เดือนหน้า สองพัน กันยายนเป็น สองพัน
เพราะเรากำลังเจอกับสายพันธุเดลต้า

คือเราพูดกันมานานแล้วว่าเร่งฉีดให้กับผู้สูงอายุ
กับผู้ป่วยเจ็ดโรคกลุ่มเสี่ยง
แล้วสู้กับไวรัสกลายพันธุ์ได้เมื่อไหร่จะเข้ามา
ทีนี้เรื่องของวัคซีนต่างที่โยนกันไปโยนกันมา
โยนหินถามทางล่าสุดนะคุณอนุทินก็ชี้แจง
เดี๋ยวก่อนนะรัฐบาลกับองค์การเพศรัชกรรม
ไม่ได้มีหน้าที่สั่งซื้อให้คุณหรือว่าจ่ายเงินให้คุณก่อน
แต่เราคือเป็นตัวกลางเป็นสะพานเชื่อมให้เฉย
เอกชนคุณไปตกลงกันมาว่าจะซื้อเท่าไหร่
แล้วแจ้งมาใช่ ถูกต้องแล้วแจ้งมาที่ผม ท่านพูดอย่างนี้เหรอ
แล้วองค์การเพศรัชกรรมจะเป็นสะพานทำหน้าที่รวบรวม
แล้วก็ติดต่อไปยังนู่นนะฮะบริษัทแล้วก็สั่งซื้อเข้ามา
เขาบอกว่าทุกคนต้องการวัคซีน
รัฐบาลต้องการเรากำลังจัดหาวัคซีนมาฉีดให้กับคนไทยเยอะ
ไลน์ตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม หกสี่
นายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนเข้าไปซาวเสียงกันมาแล้วนะ
ว่าโรงพยาบาลเอกชนแต่ละแห่งต้องการวัคซีนทางเลือกเท่าไหร่
เขาบอกตั้งแต่ตอนนั้นว่าเขาต้องการสิบล้านโดส
ล้านโดสตัวเลขออกมาตั้งแต่ตอนนั้น
ถูกต้องทีนี้คุณอนุทินก็เลยบอกว่าอย่างนี้ละกัน
เอกชนสามารถนำมาให้บริการประชาชนได้

มันอยู่ภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินนะฮะ
เป็นสะพานเชื่อมให้กับผู้ผลิตวัคซีนกับผู้ซื้อ
ถ้าเกิดว่าทุกคนทำตามขั้นตอนที่บอกก็สั่งซื้อได้เลย
ไม่ยอมเซ็นสัญญาการซื้อขายเนี่ยเขาบอกว่า
องค์การเพศรัชกรรมเนี่ยนะต้องได้รับการยืนยันสั่งจองจาก
สมาคมโรงพยาบาลเอกชนว่าโรงพยาบาลเอกชนจะซื้อเท่าไหร่
จากนั้นแจ้งจำนวนมาที่องค์การเพศรัชกรรม
แล้วองค์การเพศรัชกรรมก็จะเป็นสะพานทางเชื่อมประสาน
เพื่อสั่งซื้อให้ต่อซึ่งไม่ใช่หน้าที่ในการที่จะไปจ่ายเงินให้ก่อน
แต่คุณต้องแจ้งความจำนงมาก่อนนะฮะ
ทีนี้เขาบอกว่าคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ
รัฐบาลไม่ได้ช้าแล้วกระทรวงเองก็ไม่ได้
เขาเรียกว่าไม่ได้ดึงประวิงเวลาเพื่อให้วัคซีนทางเลือก
มันเข้ามาอย่างช้าตามที่หลายคนเข้าใจนะฮะ
อันนี้เจ้ากระทรวงเขาว่าอย่างนั้นและทุกคนก็ต้องการวัคซีนเหมือนกัน
อันนี้คือโมโดนานะฮะส่วนไฟเซอร์บอกว่าตอนนี้ก็กำลังทำตามขั้นตอนทุกอย่างกันอยู่
นี่แหละทั้งหมดทั้งมวลทั้งโมเดอร์นากับไฟเซอร์
จะเข้ามาพร้อมกันไตรมาสที่สี่นะฮะคุณผู้ชมครับนะฮะรอไปก่อนนะครับ
อีกหนึ่งประเด็นหลังจากที่ทางด้านของศูนย์ฉีดวัคซีนกลางที่บางซื่อ
เขาเปิดให้กับกลุ่มผู้สูงอายุอายุเจ็ดสิบห้าปีขึ้นไป
ที่ไม่สามารถเข้าถึงการลงทะเบียนได้คุณก็เดินเข้าไปเลย
แต่มันมีประเด็นที่ว่าแหม่มันมีคนอยากฉีดวัคซีน
ไม่ได้ฉีดแล้วก็กลายเป็นบุคคลที่แอบอ้างกลายเป็นมิจฉาชีพ
เขาไปเอาคนแก่ในชุมชนมา
แล้วมาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนดูแลคนแก่คนนี้
แล้วก็พากันไป สามสี่ คนเข็นคนแก่เข้าไปว่า
นี่ครับญาติผมขอฉีดวัคซีนหน่อย
แล้วก็ขอให้ตัวเองได้รับการฉีดวัคซีนด้วย
มีบาง ใช่ฮะ พ่วงด้วย มี เหรอ คือจะพ่วงด้วย

อะปิดปากให้ให้สมมุติว่าเราเป็นญาติกันนะ
แล้วพากันไปฉีดพอฉีดเสร็จปุ๊บทิ้งคนแก่เอาไว้เลย
เวรกรรม แล้วอย่างนี้ใช่หน้าที่หมอหนูไหมใจดำจัง

เมื่อวานมีคนแก่โดนทิ้งที่บางซื่อยี่สิบคน

เขาก็เลยประกาศไปว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะ
ผู้สูงอายุที่ไปนะแล้วคนที่พาไปต้องมีผู้ติดตามเป็นเพียงคนเดียว
และต้องเป็นญาติหรือคนใกล้ชิดเท่านั้น
เพราะป้องกันมิจฉาชีพแอบอ้าง

แต่ไม่อยากให้ทำการทุจริตแบบนี้

คืออยากฉีดมากขนาดที่ไปเอาเงินให้กับคนแก่ในชุมชน

แล้วเสร็จแล้วก็ทิ้งเลย เข็นรถกลับ เอง อา นะฮะ